สุดท้ายแล้วข่าวร้ายก็เกิดขึ้นกับน้ำตาลเดอะสตาร์
นะคะเพราะว่าในช่วงตีสองของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ทางทีมแพทย์พยายามยื้อชีวิตแล้ว
แต่ว่าสุดยื้อจริงไม่สำเร็จจริงนะคะ
และวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วย
ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวผ่านไลน์หน้าจอของเราได้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ทางครอบครัวของน้องน้ำตาลก็ได้มีการเคลื่อนร่าง
น้องน้ำตาลไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป้อมวิเชียน
โชติการามจังหวัดสมุทรสาครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศแน่นอนนะคะว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดบรรยากาศอยู่ในพื้นที่นะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณกิตพัฒน์ผิวระมน

มาตั้งไว้ที่ศาลาสองหรือศาลาเทพกาญจนา
วัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยบรรยากาศตอนนี้ยังเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ครอบครัวน้องน้ำตาลยังอยู่ในช่วงความอาลัย

ซึ่งเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาได้มีพิธีรดน้ำศพ
มีคนในครอบครัวญาติสนิทเพื่อนสนิท
เดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับ

คุณแม่สุขใจธิระเมธีกุล
น้ำพึ่งพิมรดาทองชิวพี่สาว
และนายกิติทัศน์ก้องพบจิรพัฒน์พี่เขย
ที่เพิ่งเสียชีวิตจากโรคปริศนา
ซึ่งนอกจากจะมีสื่อมวลชนมาร่วมทำข่าวเป็นจำนวนมากแล้ว
ยังมีญาติสนิทเพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการ

ทยอยเดินทางมาร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก
ด้านครอบครัวน้ำตาลยังมีสีหน้าที่โศกเศร้า

แต่ก็ยังสัมผัสได้ถึงความเสียใจ
ที่สูญเสียลูกสาวผู้เป็นที่รักอย่างไม่มีวันกลับ
ด้านคุณพ่อของน้องน้ำตาลได้เผยกับทีมข่าวว่า
สิ่งที่น้องน้ำตาลอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำ

และการปล่อยซิงเกิ้ลเพลงของตัวเอง
ส่วนชีวิตปกติของน้องน้ำตาลก่อนจะเสียชีวิต
ก็คือการช่วยเหลือครอบครัวทำป้ายโฆษณา
โดยน้องมีหน้าที่ออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก
ซึ่งหลังจากที่น้องน้ำตาลเสียชีวิตลงแล้ว
ทางครอบครัวได้มอบอวัยวะภายในบางส่วน
ให้กับทางการแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราช
เพื่อนำไปสู่การศึกษาวิจัยและวิเคราะห์ถึงการเสียชีวิตของน้องน้ำตาลต่อไป
ด้านเพชรนภพลจันวิทันแฟนหนุ่มของน้องน้ำตาลนะครับ
ก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาแห่งความสูญเสีย
แฟนสาวไว้ได้โดยก่อนช่วงพิธีรดน้ำศพ
เจ้าตัวนั่งนิ่งมองร่างของแฟนสาวอยู่ตลอด
ก่อนจะมีการพูดคุยกับเพื่อนเดอะสตาร์ของน้ำตาลเป็นระยะ
และมีสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก
ซึ่งขณะนี้นะครับก็ยังคงมีญาติสนิทเพื่อนสนิท
เดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพของน้ำตาลเป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับจะมีพิธีสวดอภิธรรมศพ

กฤตภัทร ผิวรมนข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดป้อมวิเชียรโชติการาม